ล่าสุดวันนี้คนร้ายออกมามอบตัวแล้วนะครับทีแรก ตำรวจก็สันนิษฐานหรือว่า
ภรรยาของผู้ตายก็สันนิษฐานว่าเรื่องชู้สาวหรือเปล่า

ตกลงสุดท้ายเป็นเรื่องของยาเสพติดนะครับ
อายุสามสิบแปดปีนะฮะมามอบตัวกับตำรวจนะครับ
เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่านายเอกชัยจินดาพงศ์อายุสามสิบแปดเท่ากันจนเสียชีวิต
เขาก็ก่อเหตุที่ขนำบนยอดเขาในพื้นที่หมู่ห้าตะบนถ้ำใหญ่
อำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชมามอบตัวเมื่อแปดโมงเช้านะครับ
พ่อกับแม่พามามอบตัวกับสพทุ่งสงศ์
สีหน้าก็เคร่งเครียดเลยนะฮะไม่พูดไม่จาอะไร
เมื่อช่วงบ่ายนี้ตำรวจพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกนี่คือจุดที่นายบุญเสริมเอามีดพระที่ใช้ฟัน
ไปที่ปากทางขึ้นเขาอยู่ด้านล่างขนำที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
จุดที่สองก็จุดที่เอาจักรยานยนต์ฮอนนาเวฟสีเทา
คันที่ใช้ขี่หนีเนี่ยไปจอดทิ้งที่สวนยางพารานะ
จุดแรกเอามีดไปทิ้งนะฮะจุดที่สองเอาจักรยานยนต์เนี่ยไปจอดทิ้งนะครับ
บอกว่าสาเหตุที่จอดทิ้งเอาไว้ก็น้ำมันหมดด้วยนะครับ
ส่วนมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุอีกอันนายบุญเสริมผู้ต้องหาอ้างว่าทำตก
ไม่รู้ว่าตกไปที่ไหนตอนไหน พอน้ำมันหมดเนี่ยรู้สึกตอนนั้นก็สำนึกผิดด้วย
ก็เลยติดต่อพ่อกับแม่ให้พาไปมอบตัวก็กลับมาที่บ้าน
เช้าวันนี้ก็มามอบตัวนะฮะ
การฆ่าครั้งนี้มันเป็นการบันดาลโทสะหรือว่าเป็นเพื่อครับ ฮะ
ซึ่งรับสารภาพไหมครับ
ครับรับ รับสารภาพนะครับ
เขาก็บอกแค่รับสารภาพนะฮะแต่ไม่ได้พูดถึงมูลเหตุนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแปดโมงเช้านะฮะเมื่อวันก่อนนะครับ
ชาวบ้านไปเจอศพนายเอกชัยเสียชีวิตบนขนำ

สภาพถูกมีดฟันที่ศีรษะท้ายทอยก็ถูกฟันเป็นแผลลึก
จนสมองเนี่ยทะลักออกมานะครับลักษณะแบบนี้นะฮะ
คือใบหูซ้ายก็ถูกฟันจนขาดที่หน้าอกนี่ถูกแทงสิบเอ็ดแผลนะครับ
พลุนเลยนะครับ มีมีดที่เป็นปลอกมีดปลายแหลมตกอยู่หนึ่งอันนะครับ
เนี่ยฮะวันนี้ก็เจอหลักฐานขาดมีดปลายแหลมนะครับ
มีจักรยานยนต์กับมีดพระนะครับ
ภรรยานายเอกชัยบอกว่าสงสัยตัวของนาย บุญเสริมนะครับที่ก่อเหตุ

ขี่จักรยานยนต์เทียวไปเทียวมามารับมาส่งสามีเขาตั้งแต่ช่วงเย็นจนค่ำ
ก็เลยไม่รู้ว่าหลอกสามีเขาไปฆ่าหรือเปล่านะ
ระแวงนายเอกชัยว่าจะไปมีอะไรกับภรรยาของตัวเอง
แต่ล่าสุดตำรวจสพทุ่งสงศ์บอกว่าจากการสอบสวนครับ
ปมสังหารไม่ใช่เรื่องเหตุหึงหวงนะฮะ
ที่รับกันเทียวไปเทียวมาในค่ำวันนั้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คือขัดแย้งเรื่องยาเสพติดครับ
ไม่ใช่ว่าผู้ตายไปตีท้ายครัวผู้ต้องหานะครับ
แล้วตัวของนายบุญเสริมเองเขาเลิกกับภรรยาไปแล้วด้วยนะครับ
ผู้ต้องหาเองกับผู้เสียชีวิตก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งคู่
โดยผู้ตายเพิ่งพ้นโทษจากคุกในคดียาเสพติดออกมาได้แปดเดือน
ผู้ต้องหาเองก็เพิ่งผ่านการรับบำบัดมานะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
นี่ฮะนายบุญเสริมนะครับมามอบตัวแล้ววันนี้